อะดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคราวนี้เป็นเรื่องขโมยขโจร
ขโมยเนี่ยเข้ามาขโมยชุดชั้นในที่เจ้าของเขาตากไว้ครับ
คุณแล้วโจรเนี่ยนะมันไม่ได้ใส่อะไรปิดบังใบหน้า
แถมเอ่อที่เข้ามาขโมยเนี่ยรู้ไหมเจ้าของเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของร้านขายกล้องวงจรปิดด้วยนะ อ้าวเขาก็ต้องติดกล้องไว้ในร้านสิฮะ
ใช่ค่ะก็จับภาพเอาไว้ได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชม
โจรนี่มาแบบไม่ได้ปิดใบหน้าเข้ามาแล้วก็ที่เห็นไหมคะ
ผ้าที่ราวตากมันเคลื่อนไหวอยู่นะเขาแหวกแหวกแหวกแหวกดู
แล้วก็เลือกเฉพาะชุดชั้นในกางเกงในยกเอาไปคือหยิบไปหมดเลยอะ
แล้วพวกชุดชั้นในกางเกงในเนี่ยเขาตากเอาไว้ที่มันเป็นราวพวงตากอะ
แล้วก็หยิบไปทั้งพวงเลยนะคะผู้เสียหายคือเราขอเรียกนางสาวเอละกันค่ะ
อายุยี่สิบหกปีเธอเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายกล้องวงจรปิด
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก็ตากชุดชั้นในตากกางเกงในเอาไว้เนี่ย
ที่พวงราวตากผ้ารวมประมาณสิบตัวอยู่ที่ด้านหลังบ้าน
ก็ตากรวมกับเสื้อผ้าอื่นด้วยแล้วก็เสื้อผ้าของสามี
แต่พอตื่นมาตอนเช้าเอ้า จะเตรียมออกไปข้างนอก
เอาจะหยิบชุดชั้นในจะหยิบกางเกงในเอาหาไม่เจอเจอแต่เสื้อผ้าอื่นแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอไปไล่เปิดกล้องวงจรปิดดูปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายนะ
ประมาณตีสามย่องเข้ามาทางหลังบ้านแล้วก็หยิบเอาไปทั้งพวงตากชุดชั้นใน
เธอก็เลยเอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความที่สพด่านช้าง
ให้ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวคนร้ายคนนี้หน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยจะไปก่อเหตุ
ไปขโมยกับร้านอื่นบ้านอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนบ้านของเธอก็โดนขโมยชุดชั้นในเหมือนกัน
คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
ทีนี้พอแจ้งความเสร็จเรียบร้อยตำรวจก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือมาตรวจสอบตรงราวตากผ้านี้ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ต้องไล่ไปตามเส้นทางค่ะตามหาตัวผู้ที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้
เนี่ยแหมไม่รู้ว่ามันจะไปก่อเหตุอีกหรือเปล่า
แล้วก็ ตำรวจคาดนะว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ฝากมาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครพบเบาะแสเนี่ย
แจ้งตำรวจสภด่านช้างได้ทันทีเลยนะคะ ครับ